มานาคามหิติกา
สังปาริพุนจันตุเตเทวาสทาสุขี

มารัตนังสัตตานันหรโตทักขินายาวิรุณโกอนุตตรังทิสัง จตรุเต